ดีกับเรื่องของราคาน้ำมันดีเซลอีกแล้วนะครับ
ล่าสุดทางด้านของกบนมีมติปรับลดราคาน้ำมันดีเซลลงไปเหลือ สามสิบสอง บาทต่อลิตร
มีผล สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับ
ทางด้านของนายวิศักดิ์วัฒนศัพท์นะครับท่านผู้อำนวยการ

เห็นชอบให้ปรับลดราคาน้ำมันดีเซลลงอีกห้าสิบสตางค์ต่อลิตร
ก็เหลือที่ สามสิบสอง บาทต่อลิตร มีผล สิบห้า พฤษภาคมนี้ครับ
และถือว่าเป็นการปรับครั้งที่สองในรอบเดือนพฤษภาคมนี้
แล้วก็เป็นครั้งที่หกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เพราะว่าเรื่องของความกังวลทางเศรษฐกิจโลก
ก็ส่งผลให้เรื่องของการใช้น้ำมันตลาดโลกนั้นมันก็ลดลงนะครับ
แล้วก็ธนาคารกลางสหรัฐเองก็มีการปรับดอกเบี้ยนะฮะ
ก็ทำให้ทิศทางของราคาน้ำมันดีเซลนั้นมันปรับลดลงได้
ทีนี้มีคำเตือนออกมาจากทางด้านของบางจาก
ขอเตือนประชาชนครับอย่าไปหลงเชื่อนะฮะ
ที่มีการส่งภาพส่งข้อความต่อต่อกันในสื่อสังคมออนไลน์
ชวนให้ลงทุนกู้เงินซื้อกองทุนรวมรับเงินปันผลสูง
เข้าไปซื้อหุ้นของบริษัทหรือว่าไปเปิดรับเทรดหุ้นต่าง
ไปอ้างชื่อเป็นภาพของบริษัทมีภาพผู้บริหารมีตราบริษัทแบบนี้
เข้าใจผิดกันหลายคนก็มีการยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
และทางด้านของบริษัทนั้นไม่มีนโยบายดำเนินการลักษณะแบบนี้
และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแชร์ภาพ
ลักษณะดังกล่าวขอให้ประชาชนระวังอาจจะตกเป็นเหยื่อนะครับ
ถ้าสงสัยก็โทรศัพท์ไปสอบถามที่ call center ได้ที่สายด่วน หนึ่งหกห้าหนึ่ง นะครับ